เป็นคู่รักกันขี่มอเตอร์ไซค์มาทะเลาะกันตีกันแล้วผ่าน
กระโดดพุ่งทะยานไปถีบประตูหอเขา
แล้วก็ไปทำลายทรัพย์สินจนได้รับความเสียหายนะคะ

คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นมอเตอร์ไซคันนี้ขี่มาใช่ไหมคะนี่
เสร็จแล้วปุ๊บชายหญิงก็ยื้อยื้อยุดกันอยู่ทะเลาะกันค่ะ
เสร็จแล้วนะฝ่ายชายไม่พอใจโมโห

ถีบประตูรั้วตรงหอพักแถวนั้น
ฝ่ายหญิงนะคุณพยายามจะห้ามแล้ว
แต่ก็ห้ามไม่สำเร็จนี่โอ้โห
ลงกับฝ่ายหญิงไม่ได้มาลงกับประตูซะเลย

ทะลุมาแบบนี้เลยอะคุณ
โอ้โหยัง ไม่พอใจทำต่อทำเสร็จแล้วนะ
เออคือผู้หญิงเห็นแบบนี้มันดึกดื่นแล้วไงคะ

ก็พยายามห้ามแต่ว่าแฟนนุ่มก็ไม่พอใจ

ท้ายที่สุดนี่อันนี้ยังทะเลาะกันอยู่นะ
สรุปคู่นี้เนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็ขับหนีไปเลยค่ะ

ผู้หญิงก็คงน่วมเหมือนกันถูกผู้ชายทำร้าย

ใช่เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะ
พอขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปตอนนี้ยังตามหาตัวอยู่นะ
เพราะอะไรรู้ไหมทรัพย์สินเขาก็เสียหายไง
พอมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะให้ชายหญิงคู่นี้มาจ่ายค่าเสียหาย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหน้าหอพักบ้านวรรณภาที่สันทรายเชียงใหม่นะคะ
เจ้าของหอพักเนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์
แล้วก็ตามหาตัวชายหญิงคู่นี้
ทีมข่าวของเราไปเจออู้คุณดูสิครับ
พอไปดูกลางวันนี่ประตูมันพังแบบนี้เลยค่ะ
ตรงขาวคือต้องเอาผ้าใบนะมาปิดกั้นแทน
อันนี้นี่ไม่อันนี้ไม่ได้ปิดนะ
ตรงนี้ตรงริมริมขาวเนี่ยมันก็หักมาเหมือนกัน
มันพังหลายจุด ตรงขาวนั่นก็ปิดไว้แล้วใช่
แต่ว่าจุดอื่นก็ปิดไม่ไหวปิดเท่าที่จะปิดได้นะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเต็มเนี่ยคือมันจะมีไม้ตีอยู่เต็ม

ใช่ค่ะนี่นางวันปภาวิโนเจ้าของหอ
เขาก็เลยพาไปดูไงบอกว่านี่แหละ
ที่โดนผู้ชายคนนั้นเขาถีบประตูจนพังเลย

เขาก็บอกว่าชายหญิงคู่นี้นะ

มีตู้กดน้ำที่อยู่หน้าร้านเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญ

แล้วก็โดนทำลายประตูบ้านอีกหลังนึง
ทีนี้ไอ้จุดตรงนั้นเขาไม่มีกล้องวงจรปิดไงคุณ
แล้วก็ถามว่าจะเอาไงจะเอาเรื่องสิคะ

ชาวบ้านบอกไอ้หนุ่มสาวคู่นี้มันไม่ได้ทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว

ใช่ทีนี้ทางตำรวจเนี่ยนะคะก็
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วตามหาตัวชายหญิงคู่นี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายหรือถ้าเกิดว่าชายหญิงคู่นี้
หรือว่าคนรู้จักเนี่ยนะคะเห็นข่าวนี้อยู่
ก็ติดต่อบอกให้ชายหญิงคู่นี้เนี่ยนะคะ
มาชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะคะ